ขอบคุณคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งค่ะ อย่างที่เราได้เห็นนะคะว่า
ประชาชนต่างไปเฝ้าติดตามนะคะสำหรับพระราชพิธีเคลื่อนพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศคือไปเฝ้ากันตั้งแต่เมื่อวานนี้อย่างต่อเนื่องนะคะ
ซึ่งก็ได้ขอความร่วมมือมาในเรื่องของการปฏิบัติอย่างเหมาะสม
ห้ามใส่แว่นกันแดดแล้วก็งดของการถ่ายภาพด้วยนะคะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนมีโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ
ระหว่างที่เคลื่อนพระบรมศพผ่านขออนุญาตงดในส่วนของการถ่ายภาพนะคะ ครับ
ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่คุณเจนศักดิ์รายงานมาก็มีประสบกรณิกรอยู่เต็มไปหมด
เมื่อสักครู่เราก็คุณสุภานีก็รายงานมาว่าที่โรงพยาบาลศิริราชนั้นตอนนี้ก็ประชาชนไปอยู่กันเต็มไปหมดแล้ว
แต่ว่านอกจากที่คุณสุภานีจะไปอยู่ที่ศรีราชเราก็มีผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีคนคุณรพีพันธ์ก็ประจำอยู่อีกจุดหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าที่โรงพยาบาลศรีราชตอนนี้
ประชาชนสองฝั่งด้านในโรงพยาบาลศิริราชก็ยังคงเฝ้ารอเวลา
ก็ไปเฝ้ากันอย่างเนื่องแน่นเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุด
จากคุณระพีพันธ์เรือนศรีรายงานจากโรงพยาบาลศิริราชครับ

บรรยากาศภายในโรงพยาบาลศิริราชบริเวณประตูแปดแห่งนี้นะคะ
ซึ่งเป็นเส้นทางที่ใช้ในการเคลื่อนพระบรมศพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
มีประชาชนชาวไทยค่ะเดินทางมาจับจองที่นั่งจนแน่นขนาดทั้งสองฝากฝั่งนะคะ
เพื่อที่จะน้อมถวายบังคมส่งเสด็จเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้เป็นบรรยากาศสดๆบริเวณประตูแปดโรงพยาบาลศิริราชนะคะ
จะเห็นได้ว่ามีประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าค่ะ
เดินทางมารอส่งเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ
ซึ่งแม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ก็ไม่ได้ทำให้ประสงค์นิกรชาวไทยย่อท้อค่ะ
ก็มีการกางร่มนะคะเพื่อรอส่งเสด็จ
ซึ่งตามกำหนดการแล้วจะมีการเคลื่อนพระบรมศพในเวลา สิบห้า นาฬิกา
ซึ่งทุกคนล้วนแล้วแต่มีน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการที่จะทำเพื่อพ่อหลวงของแผ่นดินเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ

เพราะเราผูกพันในกับพระมหากษัตริย์ของเรามาตลอดแล้วเรานี่โชคดีที่ได้เกิดในแผ่นดินของพระองค์
แย่มากความรู้สึกแย่มาก แต่ว่ายังไง เราก็ต้องทำให้ ให้ที่สุดเนาะเพราะว่าเราเรารักพระองค์ วันนี้รู้สึกว่า ถึงแม้เราจะสูญเสียแต่วันนี้เราก็จะส่งเสด็จพระองค์แล้วจะไปจนกระทั่ง ถึงวัน ที่ส่งเสด็จสวรรคาลัยอีกครั้งหนึ่ง
เราจะเราจะรอแล้วก็ตั้งใจว่าจะพาลูกไปที่วัง
ไปฟังสวดอภิษฐรรมทุกวันจนกว่าจะถึงวัน เสด็จสวรรคาลัยอีกครั้งหนึ่ง
รู้สึกเสียใจมากครับผมเพราะว่าผมก็เป็นประสบนิกรคนหนึ่งของประเทศนะครับ
ก็ทราบข่าวก็ว่าท่านสิ้นพระชนนะฮะก็เลยรู้สึกเสียใจ
ก็เลยว่านี้เป็นการส่งท่านไปสู่สูง

แล้วก็ความพอเพียงที่ท่านเคยสั่งสอนมา
ว่าให้ลูกมีความเพียรพยายาม
แล้วก็เรื่องของความพอเพียง
ให้อยู่ในกรอบในศีลให้ดีงามนะครับ
ก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ค่ะ
วันที่พระองค์ไม่อยู่ก็เหมือนกับพวกลูก
เหมือนขาดสิ่งอะไรไปสักอย่างหนึ่งในชีวิตนะคะ
ก็รู้สึกเสียใจมากค่ะ
แต่ก็ขอน้อมเสด็จ ท่านส่งสวรรค์สุภาลัยด้วยค่ะ
ก็ต้องยึดคำสอนของท่านที่ท่านกล่าวไว้ว่า

ที่เราปฏิบัติได้ง่ายที่สุดในชีวิตประจำวันนะคะ
ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ประชาชนเดินทางเข้ามาภายในโรงพยาบาลศิริราชแล้วค่ะ
แต่ยังสามารถที่จะจับจองพื้นที่
รอส่งเสด็จได้บริเวณริมถนนอรุณอมริน

รายงานสดจากโรงพยาบาลศิริราชค่ะ